นี่นะคะ ดังใน ติ๊กต็อก แล้วก็ดังมากพอมาเจอเนี่ยพ่อทองแท้มาสู่ไง หล่อละมุนจริงๆ
บอกเลยนะคะเขาปังมากจริงนะคะดิฉันไปเจอตัวจริงมาแล้วใจเต้นตึกตักไม่เป็นสารระบบค่ะ
แล้วละครอีกเรื่องชายแพทย์สยาเรื่องนี้คือเลิศเล่นเป็นคนร้ายแล้วก็ถอดเสื้อตลอด
เหมือนอากาศมันร้อนลงน้ำลงอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา แต่ถึงกระนั้นเราก็ให้อภัยนะคะ ดีนะ
เพราะว่าพ่อต้องแพ้มาสุดจะเล่นเรื่องไหนไม่ว่าจะถอดเสื้อหรือว่าจะเป็นคนดีคนร้าย
ใจเราแบบละลายลิ้นละลาย ละลายฟังเสียงสัมภาษณ์ดีกว่าไม่ไหวแล้ว ลิ้นละลาย
ตอนนี้เป็นหมอทองแท้ครับดูจากความละมุนของเสียง
แต่หลายคนก็ชมว่ามาสุกกลับมารอบนี้หล่อขึ้นเยอะเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณแฟนๆด้วยจริงต้องอยู่ที่บทบาทด้วยเนาะ

แล้วก็แบบก็แบบก็คุมอาหารช่วงถ่ายนะครับ ละมุ น จ้า เออ ร้องออกเสียงก็ได้ อันนี้ร้องในใจเหรอคะ เออเขาไปเจอมาตัวเป็นๆเขาก็ confirm แหละว่าหล่อละมุนจริงๆคุณผู้ชมจะบทบาทไหนน้องก็เล่นได้ดีนะคะขนาดสัมภาษณ์ในวัด